อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
เพราะว่ามีผู้หญิงสองคนไปรุมตบผู้หญิงคนหนึ่ง

ผู้ชายอีกสองคนไปรุมต่อยผู้ชายอีกคนนึง
คุณผู้ชมฮะดูผู้หญิงสองคนนี้ลากผู้หญิงเสื้อแดงเนี่ยมากับพื้น
ทั้งทุบทั้งตีทั้งตบเอารองเท้าตบเข้าไปเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วทีนี้คนที่ถ่ายคลิปไว้ได้เขาอยู่ตรงไหนรู้ไหมคุณ
เขานั่งอยู่บนรถพอดิบพอดี

ใช่ฮะก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
แล้วเนี่ยน่าจะเป็นเหตุของรักสามเศร้าเราสามคนน้อยหลวงหรือไม่

โดยคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะเอาคลิปนี้มาให้สื่อช่วยตรวจสอบหน่อย
เล่าเหตุการณ์ว่าเกิดขึ้นกลางดึกของวันอาทิตย์ที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา
อยู่หน้าร้านสะดวกซื้อข้างตลาดไทยรุ่งทิพย์คลองด่าน
ที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ก็เห็นนี่แหละฮะรถคันหนึ่งนะมีผู้หญิงนั่งมาสองคนผู้ชายนั่งมาสองคน
แล้วก็น่าจะมีผู้หญิงสูงอายุนั่งมาอีกคนหนึ่ง
จากนั้นผู้หญิงสองคนลงมาลากกระชากผู้หญิงชุดแดงคนนี้นะฮะ
ตบส่วนผู้ชายอีกสองคนก็ลงไปลากผู้ชายเสื้อแดง
ซึ่งเป็นเจ้าของกระบะที่มาจอดอยู่ก่อนหน้านั้น
รุมชกต่อยจนบาดเจ็บสาหัสนะครับเลือดอาบหน้าเลย
ตัวผู้ชายเนี่ยหลบหนีออกมาได้ผู้ชายเสื้อแดงนะเดี๋ยวจะเห็นภาพนะฮะ
เขานั่งอยู่ที่เซเว่นแล้วเขาก็วิ่งหลบหนีเข้าไปที่ร้านสะดวกซื้อนี้
โดยสภาพเลือดอาบส่วนผู้หญิงเสื้อแดงถูกลากขึ้นรถไป
ทีนี้เป็นข้อมูลบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของภรรยาหลวงภรรยาน้อย
ในเรื่องนี้ทีมข่าวของเราสอบถามทางด้านของภูมิกับการสพคลองด่านนะครับ
ก็ยอมรับว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
และในคลิปก็มีคนถ่ายได้จริง
แต่ไม่มีใครเดินทางเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์
ทั้งตัวผู้ถูกทำร้ายและกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
เรื่องต้นได้สั่งการให้ชุดสายสืบออกไปติดตามตัวคนถูกทำร้าย
เพราะว่าคนถูกทำร้ายผู้หญิงคุณถูกลากขึ้นรถไปด้วย
ส่วนผู้ชายเลือดอาบหน้ายังหลบหนีได้ทันใช่ไหมฮะ
ส่วนผู้หญิงเสื้อแดงที่ถูกรุมตบถูกลากขึ้นรถไปด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องพยายามที่จะตามตัวให้เจอนะฮะ
แล้วก็จะพยายามหาตัวคนก่อเหตุเข้ามาสอบสวนถึงปมก่อเหตุอีกครั้ง
เนื่องจากเป็นการก่อเหตุอย่างอุกอาจต่อหน้าประชาชนต่อหน้าประชาชี

แม้ยังไม่มีคนมาแจ้งความแต่มีภาพหลักฐานแล้วนะครับ ใช่ค่ะ